ส่วนเรื่องนี้ค่ะที่พัทธลุงก็เป็นเหตุการณ์ที่ลูกเขยยิงพ่อตาจนพ่อตาเสียชีวิต
แต่เป็นลักษณะที่ว่าตัวลูกเขยเนี่ยค่ะทะเลาะกับน้องเมียน้องเมียเป็นผู้ชายนะคะ
แล้วเหมือนกับเขาเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอดทะเลาะกันบ่อย
แล้วพ่อตาเข้าไปห้าม กลายเป็นพ่อตาถูกยิงตาย
นี่นะคะตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
นายสารวุฒิหนูผุดอายุสามสิบปี
เป็นลูกเขยของนายสมพร
เป็นคนก่อเหตุยิงนายสมพรเสียชีวิตนะคะ

แล้วก็ยิงนายพิรายุศรีนุ่นอายุยี่สิบสองปี
เป็นน้องชายของนางสาวสุกัญญาศรีนุ่น
ซึ่งก็คือภรรยาของมือยิงอะค่ะ
น้องชายของภรรยาเนี่ยบาดเจ็บ
จากการพูดคุยกับแม่ยายของคนก่อเหตุนะคะ

ตัวนายสารวุฒิที่เป็นลูกเขยของบ้านเนี้ย

ซึ่งเป็นน้องชายของภรรยา
เรื่องที่ทะเลาะกันนะคุณผู้ชมนะเป็นเรื่องกุญแจรถ
คือลูกเขยเนี่ยไปต่อว่านายพิรายุว่าไปขโมยกุญแจรถเก๋งของเขาไป
นายพิรายุบอกว่าไม่ได้ขโมยไป

เรื่องขโมยกุญแจรถอะซึ่งขโมยหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ทะเลาะกันเรื่องนี้
ไปไปมามาด่ากันเรื่องอื่นด้วยเรื่องนู้นเรื่องนี้เอามาด่ากันหมด
เพราะว่าเขาก็ไม้เบื่อไม้เมากันมานาน
ทะเลาะกันบ่อยด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องอะเรื่องเล็ก
น้อยแบบนี้แต่ทะเลาะกันบ่อยมากแต่
ไม่มีใครคาดคิดไงคะว่าเหตุการณ์มันจะบานปลายรุนแรงแบบนี้
พวงกุญแจพวง
ลูกแกลูกแกมันปอบมันปอบ
ลูกแกใครอะเรา ลูกแกก็มั่น
ลูกเคยของลูกเคยของลูกเคย
น้องบ่าวมันพบพบตึงมันว่าลาก

เที่ยงไหนกันมั่งเลยขึ้น

แต่ว่าไม่ไม่ถึง

เดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูว่าใครเป็นใครครอบครัวนี้นะคะ
นายสารวุฒิคนก่อเหตุ อยู่ที่บ้านกับนางสาวสุกัญญา ก็คือภรรยาเขา
นะคะ ภรรยาเขาก็คือลูกสาวของผู้ตาย
นายสารวุฒิเป็นลูกเขยอะค่ะ บ้าน อยู่ติดกับบ้านพ่อตาค่ะ
นายสมพรที่ถูกยิงตายอะนะคะนายสมพรอยู่กับภรร
ยาคือนางยินดีแล้วก็อยู่กับนาย
พิรายุที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บอะค่ะ
นายพิรายุเป็นน้องชายของภรรยา
ผู้ก่อเหตุ ก่อนเกิดเหตุ
นายสารวุฒิกินเหล้าอยู่หน้าบ้าน
นายพิรายุ นั่งอยู่ตรงบันไดบ้านนี่นะคะบ้านอยู่ติดกันแบบนี้นะคะ
นายสารวุฒิตะโกนด่านายพิรายุเพราะคิดว่า
นายพิรายุขโมยกุญแจรถเก๋งไป แต่นายพิรายุบอกว่า ไม่ได้
โมยไปแล้วก็เลยทะเลาะกัน นายพิรายุตัดความ
คานลุกจากบันไดแล้วก็เข้าไปในตัวบ้าน แต่
นายพิรายุยังไม่หยุดก็มีการตะโกนด่ากันอยู่ตลอดนะคะ
นายพิรายุพอเข้าไปบ้านปุ๊บเปิดหน้าต่างออก
ตะโกนด่ากันอีกรอบหนึ่งนายสรายุทธ์สารวุฒิ
ก็เลยลุกขึ้นมายืนตรงบันไดหน้าบ้านชักปืนออกมายิง
นายพิริยายุน้องเมียหนึ่งนัดนี่
นายสมพร นอนอยู่ในบ้านได้ยินเสียงปืนก็ออก
ผลักลูกเขยจนล้มไม่ให้ลูกเขยยิง
นายพิรายุนั่งอยู่ตรงบันไดบ้านนี่นะคะบ้านอยู่ติดกันแบบนี้นะคะ
ลุกขึ้นได้ ก็วิ่งหนีออกไปทางถนน
บ้าน แล้วหันมายิงใส่พ่อตานี่ค่ะจนพ่อ
ตาล้มลงบนถนนเนี่ยนะคะ

เลยสภาพคือยังใส่ผ้าขาว

เสียชีวิตคาที่เลย
ภรรยาของคนก่อเหตุบอก
กับเราว่าสามีเธอกับ

มานาน เริ่มตั้งแต่ตอนที่เธอ
ท้องอะค่ะสามีเธอ

ชายจะพาเธอไปตรวจคันน้อง
นายพิรายุนั่งอยู่ติดกันแบบนี้นะคะ

อย่างต่อเนื่อง เธอบอกว่าน้อง
ชายเธอเคยมาขโมยเงิน

ด้วย มันก็เริ่มมีเรื่องสะสม

คือต่างคนต่างจะเอาน้ำ

ไปกินเหล้าต่อก่อนที่สามีเธอ

ใส่ประตูบ้านก่อนด้วยมันไม่ใช่

หลังเกิดเรื่องเธอโกรธ
สามีมากจนพูดไม่ออก เพราะ

หลังจากนี้พอขอ
ใช้ชีวิตอยู่กับลูกพอส่วนสามีก็

หมายไป

หนูสนใจแต่พ่อ

ความรู้สึก มัน

ขอรถจะไปฝาก

หลายปี สามสี่ ปี

แยกกันรอบหนึ่ง

อารมณ์ร้อนขี้โมโหและที่สำ

อืม เป็นนิ

ไม่ ตอนนี้

นายสารวุฒิที่เป็นลูกเขยบ้านนี้นะคะ

จากการตรวจสอบข้อมูล
นายสารวุฒิคนก่อเหตุคนนี้เนี่ย

ห้าร้อยห้าสิบหก ศาลสั่งให้คุม

วัดประดู่หอมนะครับนี่เป็นที่ตั้ง

สมพรนะครับวันนี้
ญาติญาติก็ ทำพิธีรด

ภรรยาของผู้ตายก็อิด

เลยนะครับ ส่วนบ้านที่
เกิดเหตุตรงจุดกลางถนน

นะครับชาวบ้านแถวนี้บอก